วันนี้ตำรวจได้นำตัวพันธุ์ตำรวจเอกอำนวยพงศวัสดิ์
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
ขณะที่ทีมสังหารยอมรับทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
พร้อมกับระบุว่าได้ค่าจ้างในการก่อเหตุเพียงแค่ สามพัน บาท
จากคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ

และนายนิวัฒน์สวยทองหรือโจ๊ก
ถูกตำรวจนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

จับภาพพฤติกรรมที่ร่วมกับผู้ต้องหาอีกสองคนที่กำลังหลบหนี
โดยใช้รถกระบะสีดำปาดหน้ารถของนางสาวสุภักษรพลไทยสงฆ์
ก่อนอุ้มขึ้นรถหลบหนี
วงจรปิดจับภาพวินาทีที่ผู้ต้องหาก่อเหตุ
เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
ของคืนวันที่ สิบสาม ธันวาคมปีที่แล้ว
ซึ่งตำรวจมีหลักฐานว่าคนร้ายกลุ่มนี้
ซุ่มดูลาดเหล่าเพื่อก่อเหตุหลายต่อหลายครั้ง
แต่ในภูมิทัศน์หนึ่งในผู้ต้องหาที่ทำหน้าที่อุ้ม
ปฏิเสธว่ามาเพียงครั้งเดียวในวันก่อเหตุ
แต่ได้รับเงินค่าจ้างเพียง สามพัน บาทก่อนหลบหนี คุยกับเขาเลยเหรอคะ มาซุ่มดูกี่วันแล้วอะ อ๋อก็คือวันที่สิบสามเลย ใช่ไหม แล้วเขาบอกไหมว่าจะมาอุ้มไปทำไมเขาบอกได้บอกเราปะ ครับ เอามอเตอร์ไซค์มาได้มา ผมมาคนเดียวก็คือคนนี้ครับ ครับ ไม่ทราบครับ ไม่รู้ด้วยครับ ตอนที่เขาไปจ้างเราเขาบอกว่าอะไรอะ ผมไม่รู้จ้างเลี้ยง
มวยอยู่แล้วครับเขาชวนมาเที่ยวครับ สามพันครับ ช่วยเขาดึงทำท่าดึง ครับครับฟ้าครับครับดึงขึ้นครับ ครับดึงขึ้น ครับ เนี่ยดึงขึ้นมาผมจับแฮนด์กับท้ายเนี่ยครับ ครับแล้วก็ถอยรถ ถอยรถไปทางนู้นครับ ตามเขาเลย เอาเรามือจับด้วย จับตรงไหนเรา ท้าย จับท้ายแล้วก็ถอยรถมานี่ นายภูมิทัศน์ผู้ต้องหารายสำคัญนี้

จับตัวนางสาวสุภักษรขึ้นรถ
โดยมีผู้ต้องหาอีกสองคนที่หลบหนีนั่งประกบ
โดยขณะนั้นนางสาวสุภักษรยังมีชีวิตอยู่

เพื่อส่งมอบนางสาวสุภักษรให้ดาบมาตร
หรือนายสามารถแสงสินที่รออยู่ในเซฟเฮาส์
ในบนรถเห็นว่าเขาว่ากดคอไว้ไม่ให้ไม่ให้พูดอะไร

ข้างหน้าทั้งหมดมากันสี่คน
รวมทั้งผู้ตายก็เป็นห้า
ข้างหลังตรงแคปนั่งกันสามคน
ประกบซ้ายขวาใช่ไหมคนตายก็ไม่สามารถจะดิ้นลนอะไรได้
แล้วเข้าไปในนั้นแล้วเนี่ยมันก็ที่จำกัดด้วย
เขาก็ขับรถพาไปไปส่งในยังจุดที่เขานัดหมายกัน
เขามาลงมือเนี่ยมันต้องมีคนชี้แนะหรือชี้เป้า
แจ้ง เบาะแสแจ้ง เป้าหมาย นะก็ ก็คงประมาณอย่างนี้
จากข้อมูลพบว่าหลังผู้ต้องหาก่อเหตุอุ้มนางสาวสุภักษรหายตัวไป
จากนั้น สองถึงสาม วันผู้ต้องหาอีกทีมจึงลงมือสังหาร
พร้อมฝังไว้ใกล้เคียงกับรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี
ก่อนเรื่องจะแดงและถูกจับกลุ่มได้ในที่สุด
แต่จนถึงขณะนี้พันธุ์ตำรวจเอกอำนวยพงศวัสดิ์
ผู้กำกับการตำรวจภูทรบ้านโป่งผู้จ้างวาน
และนางสาวกันนิกากลุ่มกรรม
เพื่อนสาวคนสนิทยังปฏิเสธว่าไม่มีส่วนรู้เห็น
แต่ตำรวจยืนยันว่าหลักฐานเชื่อมโยงว่าทั้งสองเป็นผู้บงการทั้งหมด
พร้อมเร่งติดตามมือสังหารอีกสามคน
ที่มีข้อมูลว่าหลบหนีอยู่แถบชายแดนมาดำเนินคดี
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน